จากกรณีที่พี่วินมอเตอร์ไซค์ชื่อนายแอร์เนี่ยนะฮะ
ล่อลวงเด็กหญิงเก้าขวบจะไปทำมิดีมิร้าย
ภายในห้องน้ำวัดนะครับที่เขตสายไหม

เมื่อวานตำรวจได้มีการพาเด็กไปชี้ตัวผู้ต้องหา
และเด็กสามารถชี้ตัวได้อย่างถูกต้องถึงสองครั้งนะครับ
แล้วก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ที่เข้าช่วยเหลือ
มาชี้ตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับ
จากคดีที่นายแอร์คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พยายามก่อเหตุข่มขืนเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
ที่ไปรับมาจากโรงเรียนเพื่อไปส่งบ้าน
แต่กลับฉวยโอกาสกลางทาง
อ้างว่าปวดฉี่จะไปเข้าห้องน้ำของวัด
อยู่ดีบำรุงธรรมหรือว่าวัดอเงิน
แล้วก็เรียกเด็กตามเข้าไปด้วย

แล้วก็เด็กตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
พระลูกวัดเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงได้ทัน
ทำให้คนร้ายขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
และท้ายที่สุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
เมื่อวานนี้เด็กหญิงผู้เสียหายพร้อมด้วยผู้ปกครอง

ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนสายไหม
ขณะตัวเด็กเองนะครับยังคงอยู่ในอาการหวาดกลัว
โดยเฉพาะพนักงานสอบสวนหญิง
ได้สอบปากคำนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก่อนจะนำตัวน้องผู้เสียหายเนี่ยมาชี้ตัวผู้ต้องหาซึ่งน้องสามารถชี้ตัวได้อย่างถูกต้องถึงสองครั้ง พร้อมกันนี้นะครับตำรวจนิมนต์พระสงฆ์ที่ ค่ะ
เด็กหญิงมาชี้ตัวผู้ต้องหาด้วยเช่นกัน

ซึ่งตลอดทั้งวันนายแอร์หรืออาจารย์แอร์
คือตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลจริงนะ
เพราะก่อนหน้านี้เขาใช้บัตรประจำตัวประชาชน
โดยปลอมโดยอ้างชื่อคนอื่น
ใช่ค่ะเป็นชื่อของเด็กวัยสิบสี่นะคะ

และยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนข่มขืนน้องผู้เสียหาย
และไม่ได้เป็นคนพาน้องเข้าห้องน้ำ
บอกว่าเด็กเดินตามมาเอง

ขณะที่หลวงตาศักดาบานชื่นพระลูกวัด

เล่าให้ฟังถึงวันเกิดเหตุนะครับ

เห็นเด็กผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์มากับคนร้าย
และคนร้ายก็จอดรถไว้บริเวณด้านข้างสารา
ที่คนร้ายจะไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วตะโกนเรียกน้องผู้หญิงให้เดินตามเข้าห้องน้ำมาด้วย

หลวงตาศักดาเห็นท่าไม่ดี
เนื่องจากสีหน้าสีตาของเด็กผู้หญิง

หลวงตาบอกเอายังไงดี
หลวงตาเลยไปหยิบท่อนเหล็กที่วิหาร
แล้วก็ไปเรียกให้พระที่อยู่ในวัดอีกรูป

หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยเหลือกันได้ทัน
ท่อนเหล็กที่หลวงตาถือมาก็ท่อนเล็กท่อนไม่ใหญ่เมื่อกี้นะฮะ
จากนั้นนะครับหลวงตาพร้อมพระลูกวัดอีกหนึ่งรูป

ใกล้บริเวณห้องน้ำด้านหลังสาราคุณคิดภาพดูนะ
ว่าพระสองรูปถกจีวร
ถือท่อนเหล็กค่อยย่องอยู่แถวหลังห้องน้ำนะ

ใช่ก็คือพอผิดสังเกตปั๊บเนี่ยคือไม่นิ่งดูดายค่ะ
หลวงตาไปเลยแล้วประกอบกับได้ยินเสียงน้องเหรอ
ได้ยินเสียงสิครับได้ยินเสียงน้องพยายามตะโกน

เท่านั้นแหละหลวงตาจึงใช้ท่อนเหล็กที่ถือมา

บอกไอ้คนข้างในให้เปิดประตูออกมา
แต่คนร้ายไม่ยอมเปิดสักทีนะครับ
ท้ายที่สุดเคาะดังเคาะป๊อก
ไปแรงแล้วก็ตะโกนถามข้างในทำอะไรทำอะไร
ถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
กระทั่งคนร้ายรีบเปิดประตูออกมา

ฟังเสียงหลวงตาศักดาที่ถกจีวอนถือท่อนเหล็กเนี่ย

ฉันก็เรียกเด็กมันก็ร้องไห้แล้ว
อย่าทำหนูฉันก็เรียกเลย

อะหลวงตาทำยังไงบ้างตอนนั้น ฉันก็ตีเลย

ฉันก็เอาเหล็กตีประตูเลย
นานนานหลายปี
แต่มันมันเปิดเสร็จ

พอพอหลวงตาเปิดอะเปิดเปิด มันเปิดเอง

เด็กนั่งอยู่ข้างในร้องไห้อยู่ข้างใน ของมันเนี่ยใส่เสื้อผ้าถอด
ซื้อผ้าอะไรอยู่ครับ ไม่มัน
ซิปมันไม่ซิปมันหลุดลง

ยังไม่ถอดอะน้องไม่ยอมถอดอยู่ในห้องน้ำยังไม่ยอมถอด
เด็กมันร้องไห้อย่าทำหนู
หลวงตาศักดายังบอกอีกนะครับว่าตอนหลังเกิดเหตุน้องร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะ
หลวงตาก็ต้องคอยดูแลเด็กเนี่ยนะครับ
แต่ว่าน้องจะเดินไปขึ้นรถกับคนร้ายเพื่อจะไปหาแม่ให้ได้เลย ค่ะ
ความตั้งใจจริงของน้องคือจะไปหาแม่นะครับ
หลวงตาบอกไอ้หนูเอ้ยยังจะไปขึ้นรถกับมันอีกเหรอ

ใช่เพราะว่าเด็กคือตั้งใจคือจะกลับบ้านอย่างเดียว
กลัวแม่ว่าไงถ้าเกิดว่ากลับช้า
ก็เลยช่วยกันดูแลเด็กนะฮะ
อกจากนี้นะครับนายจิตแก่นศรีคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
วินวัดเกาะซอยสามซึ่งเป็นวินต้นสังกัด
ที่ผู้ต้องหาเอาเสื้อวินมาสวมใส่อยู่ด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ว่าผู้ต้องหาหรืออาจารย์แอร์หรือนายแอร์เนี่ย
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างจริงหรือเปล่า
แล้วก็ได้เสื้อวินมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ
โดยพิจิตรเขาเล่าให้ฟังบอกว่านิสัยของนายแอร์
มักจะชอบดื่มเหล้าเมาสุราอยู่บ่อยครั้ง
เพื่อนที่ขับรถด้วยกันจะไม่ชอบสูงสิงด้วย
เมื่อก่อนนายแอร์ขับวินที่วัดเกาะซอย๓
แต่ภายหลังถูกไล่ออกจากวินไปแล้วเพราะชอบดื่มเหล้า
แล้วก็กลับมาขับรถแล้วก็หลังจากถูกไล่ออก
นายแอร์ได้ขับตระเวนหาลูกค้าไปเรื่อย

ก็เอาเสื้อวินไปสวมใส่แล้วไปขับรถจักรยานยนต์
หาลูกค้าไปเรื่อยโดยเฉพาะช่วงเวลาหลังเลิกเรียน
นายแอร์ก็จะไปดักลูกค้าอยู่หน้าโรงเรียนวัดเกาะทุกวันเลย

เขาอยู่วินที่ไหน
วัดเกาะซอยสามแต่ก่อนเห็นเขาอยู่ตรงนั้น

เขารู้จักคนที่นั่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
แล้วทำไมตอนนี้ถึงไม่ได้อยู่วัดเกาะแล้ว มันคือใคร

เขาไม่ให้มันอยู่มันชอบกินเหล้ามันชอบขี้เมา
เขากลัวเสื่อมเสียวินเขาเขาก็เลยไม่ให้วิ่ง
มันก็เลยได้เสื้อมามันก็เลยร่อนรับเอา

ถ้าเราเป็นพ่อผู้ปกครองเด็กเราก็ต้องไม่ไว้ใจวินมอไซค

มันกระทบอยู่โดยตรงอยู่แล้ว
แล้วเนี่ยนายแอร์เขาใส่เสื้อวินนะคุณแต่เขาจะมีเสื้อคลุม
คือเหมือนกับว่าไม่ให้เห็นชื่อว่าเขตไหนอะไรที่อยู่ด้านหลัง

ตำรวจก็สอบปากคำทั้งวันแหละเมื่อวานนี้ยังคงให้การภาคเศษนะครับ

บอกว่าก็ไปรับเด็กหญิงมาจริงจะไปส่งที่บ้านย่านสุขาพิบาล๕
แต่ว่าระหว่างทางปวดชีก็เลยขอแวะเข้าห้องน้ำที่วัดอเงิน
ส่วนฝ่ายเด็กหญิงเดินตามเข้าห้องน้ำมาเองนะครับ
และขณะนั้นมีพระสงฆ์ที่วัดเดินนำหน้าเข้าห้องน้ำไปก่อน
แต่ขณะทำธุระส่วนตัวเกิดปวดท้องด้วยปวดอุจจาระด้วย
ก็เลยถอดกางเกงออกนะครับทำให้เด็กหญิงตกใจตะโกนร้องให้คนช่วย

จากคำให้การของผู้ต้องหาตำรวจไม่ปักใจเชื่อใดทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าแนวทางการสืบสวนเพราะว่านายแอร์ใช้กลอุบายในการล่อลวงเด็กหญิงเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้ได้แจ้งข้อหาแล้วนะครับกระทำอนาจารย์เด็กพรากผู้เยาว์
วงเหนียวกักขังเมาแล้วขับแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทห้ากัญชา
พร้อมนำลายนิ้วมือส่งไปที่กองทะเบียนประวัติอาทยากร
เพื่อตรวจสอบตัวบุคคลและดำเนินคดีนะครับ
เรื่องของยาเสพติดเรื่องของกัญชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีค้างเก่าด้วยนะครับ
ตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ